ในรอบสัปดาห์นี้นะคะมีประเด็นการเมืองอะไรที่น่าสนใจบ้าง
วันอาทิตย์แบบนี้เรารวบรวมมา
สรุปให้กระชับสั้นแล้วก็เข้าใจง่าย
เช็คกันเลยค่ะในการเมืองรอบสัปดาห์ค่ะ
นายกรัฐมนตรีไฟเขียวให้กรมสรรพากร
เดินหน้าเรียกเก็บภาษีกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท

ในคดีขายหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นให้บุตรชายและบุตรสาว
ขณะที่คนตระกูลชินวัตรตัดเพาะ

สวนทางบรรยากาศการสร้างความปรองดองของรัฐบาล
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเปิดข้อมูลใหม่
พบ หกสิบ นักการเมืองในยุครัฐบาล
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นหลังพ้นจากตำแหน่ง
อาจมีพฤติการยื่นเสียภาษีไม่ครบถ้วน
ขณะที่นายอภิสิทธิ์ยืนยันพร้อมให้หน่วยงาน
ตรวจสอบข้อมูลอย่างเต็มที่
สองกลุ่มทางการเมืองเข้าแสดงความเห็นแนวทาง
สร้างความปรองดอง โดยกปปส.พร้อมสนับสนุนให้
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีต่อไป

ขณะที่นปชทำหนังสือ สิบหก หน้า
เรียกร้องให้ยกเลิกการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพอใจในภาพรวม สี่สิบหก พรรค
และสองกลุ่มการเมืองเข้ามาแสดงความคิดเห็น
เตรียมเรียกประชุมใหญ่เพื่อติดตามงานในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษาจำคุกและยึดทรัพย์กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
จากนายเกษมนิมมนรัฐอดีตสสจังหวัดเชียงใหม่
ฐานจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ
โดยคำพิพากษาดังกล่าวจะทำให้นายเกษม
ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี
ขณะที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
แถลงสำนวนการพิจารณาถอดถอนนายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุล
ครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
กรณีออกหนังสือเดินทางโดยมิชอบให้กับนายทักษิณ
โดยสนชเตรียมเชิญปปชและนายสุรพงษ์
มาตอบข้อซักถามในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
ปิดท้ายที่สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
ตั้งคณะกรรมการสอบจริยธรรม

หลังเจ้าตัวยอมจ่ายค่าทำขวัญและค่าปรับ
ให้กับพนักงานเสิร์ฟที่ถูกตบหน้า
เช่นเดียวกับผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ตั้งคณะกรรมการสอบทริปดูงานต่างประเทศ
ของวิทยาลัยเสนาธิการทหารบก

เพื่อพิจารณาความคุ้มค่าของการใช้จ่ายงบประมาณ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน